ที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะเป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นค่ะ
รุมหนึ่งแล้วอายุอนามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะ
อายุสิบสามถึงสิบเจ็ดปีค่ะ
บางคนเป็นเด็กชายเองนะ นั่นสิ
อายุสิบสามคุณน้อยสุดนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายที่ไปรุมกระทืบเขานี่นะ
พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วห้าคนนะคะ
แต่เอาล่ะมาดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยเนี่ยค่ะ

อันนี้ยังไม่เยอะนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะ
เขาล้มแล้วนะโอ้โหแบบนี้แหละค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายแล้วแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้ที่เห็นคนรุมเยอะเนี่ย

ถูกสลบนิ่งแบบไม่ไหวติงแล้วอะค่ะ

มารุมกระทืบ ก็มิวายค่ะ
พยายามที่จะถวายบาธาเข้าไปแบบนั้นนะคะ
แล้วน้องคนเจ็บเนี่ยโอ๊ยแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วน้องคนเจ็บเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะคะ
บาดเจ็บบริเวณใบหน้าคือหน้าบวม
หน้าอกช้ำซี่โครงก็ช้ำค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่ม
ของวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ใกล้ตลาดสดบ้านแม่ขา อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังเกิดเหตุผู้ปกครองของฝ่ายที่ไปรุมกระทืบเขาเนี่ยนะ
ก็นำตัวไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะห้าคน

ผู้ปกครองไปแจ้งความไว้ที่โรงพักฝางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ให้การบอกว่าเมื่อคืนเกิดเหตุเนี่ย
ตนกับเพื่อนอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับกลุ่มวัยรุ่น
กำลังมีปากเสียงกับเพื่อนของกลุ่มตนอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง
จากนั้นก็สุดท้ายแยกย้ายกันกลับ
ขณะนั้นเหลือตนกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
แต่ปรากฏว่าคือแยกย้ายกันกลับแล้วนะ
คู่อริขี่รถวกกลับมามาเจอตนกับเพื่อน
แล้วก็มองหน้าถามว่ามองหน้าทำไม
จึงถูกไล่ไล่รุมกระทืบแบบนี้นะคะ แรกว่าจะจะอู้กับทั้งหมดคนเดียวนะครับแล้วผมก็ไปโดนลุมที่หน้าเซเว่นแล้วผมก็วิ่งนะครับผมก็วิ่งหนีมาประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็มาโดนลุม ครับทั้งทั้งที่ผมเคยรู้จักกันผมได้ผมว่าผมไม่ได้มองเนี่ยนะครับ ถามว่าเราไปมองหน้าเขาทำไม เออแล้วคนที่บาดเจ็บที่ถูกรุมกระทืบสาหัสปางตายเนี่ยนะ น้องไม่ได้เกี่ยวเลยแค่ ไม่ได้เกี่ยวเลย
เพื่อนของกลุ่มคู่อริแค่นั้นนะคะ ส่วนฝ่ายที่ก่อเหตุเนี่ยอย่างที่บอกไปอายุอานามสักประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีก็ยอมรับแล้วค่ะว่าเป็นคนก่อ ครับ

ร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ บางคนที่รุมเขาอะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เวลามันมาเป็นหมู่อย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีความแบบ เพื่อนเอาแล้วก็ใส่ด้วย เออฮึกเหิม วัยรุ่น คึกคะนอง คือยังไงอะเก่งกับคนแก่เด็กแล้วคนที่สลบไปแล้วเหรอคะ นั่นสิครับไม่โอเค